ส่วนเรื่องนี้ความคิดถึงแฟนเป็นเหตุสังเกตได้จริงนะคะ
พ่อค้ายาบ้ารายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดตรังค่ะ
หนีคดียาหนีคดีปืนมาห้าปีนะตำรวจตามไม่เจอเลย
สุดท้ายมาโดนจับได้
ขณะกำลังทำกิจกรรมบนเตียงกับแฟนแล้วโดนจับคาเตียงเลยค่ะ
ไม่ได้โกหกนะคะจับคาเตียงจริงจริงคือถ้าถ้าดูจากรายละเอียดค่ะ
เขาบอกว่าจับคาแบบกิจกรรมเลยด้วยซ้ำอะค่ะ
นี่เป็นนาทีที่ตำรวจสอบสวนกลางส่วนที่กำลังตำรวจกองปราบและชุดปราบปรามจังหวัดตรังบุกเข้าจับตัวนายมนตรีเทพภูลผลวัย สามสิบเอ็ด ปี
ในห้องพักรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะคะ
มนตรีคนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดตรัง
ข้อหาความผิดมียาเสพติดไว้ในครอบครองมีเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตเอาไว้ในครอบครอง
และร่วมกันมียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายนะคะ
การจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องมาตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกศูนย์ ห้าปีก่อนค่ะ
ตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหารายย่อยพร้อมยาบ้า เจ็ดหมื่นสองพัน เม็ดอยู่ในรถยนต์
ผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยซัดทอดเลยว่าคนว่าจ้างเขาคือมนตรีนี่แหละ
จ้างเขาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทตำรวจก็ขอสารอาญาอนุมัติหมายจับมนตรีไว้ละ
จนกระทั่ง หก พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ปีนี้แหละ ตำรวจไปค้นบ้านของนายมนตรีในพื้นที่ตำบลวังมะปราง
เจอทั้งยาบ้าเจอทั้งเครื่องกระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้าหก มม.
ก็เลยขอสารจังหวัดตรังอนุมัติหมายจับไว้อีกฉบับหนึ่ง

แล้วที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจบอกเลยนะคะว่ามนตรีเป็นผู้ค้ารายใหญ่หลบหนีการจับกุมของตำรวจในพื้นที่มานานกว่า ห้า ปี
เมื่อวานนี้แปดตุลาคมค่ะรู้มาว่ามนตรีคิดถึงแฟน
ตำรวจเขาก็เลยวางแผนบุกล้อมแล้วก็จับกลุ่มตัว
อย่างที่บอกคาเตียงจังหวะแบบกำลังประกอบกิจกันอยู่เลยนะคะ
หลังตรวจสอบหลังจับกลุ่มแล้วเนี่ยตำรวจก็ยึดทรัพย์ในความครอบครองเป็นรถยนต์สองคัน
ปืนยาวสี่กระบอกมูลค่ารวมแล้วสองล้านห้าแสนบาท
แล้วก็นำตัวนายมนตรีส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ